เป็นเรื่องที่เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เตือนภัยกันเตือนสังคมกันว่า
ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปคนมันก็เปลี่ยนไป

อย่างน้อยมีกล้องวงจรปิดเอาไว้จับภาพดูในบ้านเราแบบนี้คุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ไปดูกัน
แล้วคุณสองคนนะช่วยดูด้วยว่าอะไรเป็นยังไงนะคะ

คุณดูภาพนะจากกล้องวงจรปิดที่บ้าน

กุญจงกุญแจอะไรเราไว้ตรงไหนนะ

หาไม่เจอเอ๊ะเอาทิ้งไว้ไหนนะ
เดินดูต่อไป ใช่ บนโต๊ะหรือเปล่า
เจ้าของบ้านแน่เดินเข้ามาดูชิวมากเลยเหมือน
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ นี่มันหัวขโมยคุณชนะ
ฮะขโมยหัว หัวขโมย
ไม่ได้ขโมยหัว หัวขโมย
ขโมยจริงเนี่ยเขาเข้ามาย่องเบาเข้าบ้านเนี่ย
เนียนมากเลยเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน
ใครเห็นแล้วเนี่ยนะก็นึกว่าเป็นเจ้าของบ้านจริง
อีกทีคือหัวขโมยไม่ได้ขโมยหัว
หัวมีอยู่แล้วนะคะ ตกใจไง
ใจขวัญเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญมา

ทีนี้จะเล่าให้ฟังจากที่เห็นอยู่เนี่ย
คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านแห่งหนึ่งในตำบล
หน่อมอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดบันทึก
ภาพผู้ชายคนนี้เขาเดินเข้ามาในบ้าน
เปิดตู้นั้นเปิดราวนี้โอ้ยค้นข้าวค้นของ
กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วบ้านเนี่ยมีสองชั้น
เจ้าโจรเนี่ยก็ไปทั้งสองชั้นเลยอะ
ไปทุกมุมไปทุกจุดไปทุกที่
เห็นแล้วเนี่ยเจ็บใจแทนเจ้าของบ้านจริง
ทีนี้เราคุยกับเจ้าของบ้าน
ไปตามหาเจ้าของบ้านคนนี้พี่เสื้อแดง

ใช่ค่ะคือพี่คณิวาสพิมพนวดนะ
พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พี่เขาออกจากบ้านไปทำธุระข้างนอก
พอกลับบ้านมาช่วงสักประมาณบ่ายโมงครึ่ง
กลับมาสภาพข้าวของมันถูกรื้อค้นกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยอะ ครับ
ก็เลยตรวจสอบดูนะคะว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า
คุณผู้ชมอกอีปั้นจะแตก

เงินในกระปุกออมสินของหลานสาวจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทหายไป

เนี่ยมันไม่พอนะคุณ
โจรขโมยกระปุกออมสินเด็ก
โอ้โหเจ็บปวดใจเหลือเกิน
แล้วพี่เขาบอกว่านี่นะไม่ใช่ครั้งแรกด้วย

ที่ถูกโจรมางัดบ้านนี้
เมื่อปีก่อนเนี่ยนะผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ยนะ

แม่ทำไมโจรชอบบ้านหลังนี้เหลือเกิน

พี่เขาแบบโอยอดรนทนไม่ไหว

ก็เลยไปแจ้งพี่ตำรวจให้มาจับกลุ่มแล้วนะคะ

เป็นหลักฐานชั้นดีเลยที่จะไปให้ตำรวจเขาดำเนินคดีต่อไป
แต่ถ้าใครนะพอที่จะเห็นเบาะแส
มีผู้ชายแปลกมาย่องเบา
มาแถวหมู่บ้านก็สามารถแจ้งเตือนได้นะ

ไม่งั้นเนี่ยเกิดมันไปย่องเบาเข้าบ้าน